เหตุการณ์ระทึกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเขามีอาคารพาณิชย์นะฮะแถวแถวพระรามสามเขาลักลอบดัดแปลงข้างในเปิดเป็นบ่อนการพนันมีคนเข้าไปเล่นมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติแล้วก็มีการดวลปืนกันเกิดขึ้นตอนนี้มีสองกระแสข่าวทั้งบอกว่าคนสองกลุ่มเขาทะเลาะกันดวลปืนกันหรือว่าอีกกระแสข่าวหนึ่งมีหนุ่มจีนเข้าไปเล่นการพนันนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาถูกโกงเงิน เข้าไปทวงเงินเอาปืนไปด้วย
ตกลงไม่ได้ก็กราดยิงใส่เลยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพด้วยกันเป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองนะฮะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อคืน สักประมาณห้าทุ่มครึ่งนะฮะ
พนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆรับแจ้งว่ามีการยิงกันลักษณะเป็นการกราดยิงในอาคารพาณิชย์เลขที่ ห้าศูนย์หนึ่งทับสองสามเจ็ด นะ
ย่านพระรามสามซอยหกสิบหกแขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวานะฮะ
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดสี่ศพด้วยกันนะฮะ
ก็แจ้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็มูลนิธิป่อเต็กตึง

มันเป็นอาคารพาณิชย์ข้างนอกมันก็มองเป็นอาคารพาณิชย์ทั่วไป

ข้างในเนี่ยโอ้โหเป็นบ่อนการพนันเลยนะ
มีประตูแบบมิดชิดมีกล้องวงจรปิดโดยรอบ
ถ้าเกิดว่าชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะไม่ทราบว่ามันคือบ่อนนะฮะ

เป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองนอนจมกองเลือดอยู่
ในผู้เสียชีวิตเป็นนายตำรวจคุณผู้ชม

คือพันธุ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ
เป็นสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำชื่อเล่นว่าแม็กซ์
เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่หกสิบห้า

สักประมาณสี่ทุ่มกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดในบ่อนนี้

เป็นระยะเวลานานพอสมควร

ออกจากพื้นที่แห่งนี้ซะก่อนนะฮะ
เรื่องต้นก็เลยมีการคาดการณ์ว่าหลังจากก่อเหตุคนร้ายหลบหนีไป
เพราะ น่าจะเป็นการทะเลาะกันนะสันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังเกิดเหตุทางตำรวจลงพื้นที่ไปแล้ว
มีการตรวจสอบพื้นที่แล้วแต่ว่าไม่มีการให้ข่าวกับนักข่าวใดเลยครับ
ขึ้นรถกลับออกไปอย่างรวดเร็วไม่ให้สัมภาษณ์เลยนักข่าวไปรอทำข่าวอยู่เยอะมาก
ก็ได้แค่เก็บภาพกู้ภัยที่มาเก็บศพผู้เสียชีวิตนะครับ
รายงานเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีในทุนคนหนึ่งไปเช่าอาคารพาณิชย์ที่นี่
ลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันสับเปลี่ยนกันหลายรายครับ
ล่าสุดมีเซียนพนันชื่อเล่นคือเฮียต่อครับนะฮะเฮียต่อฮะ
ไปเช่าเปิดเป็นบ่อนคาบาร่าพนันกำถั่วแล้วก็ตู้เกม
ย้ายบ่อนไปมาแถวครองตันบ้างแถวพระรามสามบ้างย้ายหลบตำรวจไปนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่ามีหนุ่มจีนคนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาไปเล่นพนันที่บ่อนนี้
แล้วก็เอาปืนเข้าไปไปทวงเงินที่บ่อนเขาบอกว่าเขาถูกโกงจากบ่อนนี้นะฮะ
ตอนนั้นมีนักพนันอยู่สักประมาณหกสิบคนกำลังเล่นการพนันกันอยู่
หนุ่มจีนเขาบอกว่าเขาไปทวงเงินไม่ได้เงินถูกโกง
ก็เลยเอาปืนที่พกไปเนี่ยนะขึ้นไปข่มขู่สารวัตรแม็กซ์ที่อยู่ในบ่อน
ก็มีการเข้าไปเจรจากันแต่ตกลงไม่ได้ก็เลยมีการยิงกันทำให้มีผู้เสียชีวิต
แต่บางกระแสข่าวก็บอกว่ามันเป็นความขัดแย้งของคนสองกลุ่ม
ที่เข้าไปเจอกันในบ่อนหรือเปล่าก็เลยเปิดศึกยิงกันขึ้น
มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมาก
แต่ว่ารายละเอียดนั้นเดี๋ยวต้องรอให้ทางตำรวจเขาแถลงอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผู้รับผิดชอบในพื้นที่ที่เปิดบ่อนด้วยนะ

ทำไมถึงปล่อยให้มีบ่อนเกิดขึ้นในพื้นที่พระรามสาม
แล้วเหตุการณ์ยิงกันตายและมีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตนั้น

และตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบ่อนในครั้งนี้

แล้วตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ใช่คนในท้องที่ด้วยนะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ใครบอกว่าไม่มีบ่อนใจกลางกรุงเทพ